ทีนี้อย่างที่บอกว่าหลังจากที่ก้าวไกลออกมาเดินเกมบอกว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ปิดสวิตช์สวก็คือ
งดให้อำนาจสวในการร่วมโหวตนายกถูกไหมคะตั้งแต่นั้นมาเนี่ยโอ้โหแฮชแท็กสวเนี่ยมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆ
ธุรกิจสวบ้างและอีกหลายอันเลยนะคะมีคนไปขุดประวัติครอบครัวภรรยาลูกหลานต่างเยอะแยะมากมาย
เรื่องนี้ประธานวุฒิสภาบอกว่าถือเป็นกรณีเร่งด่วนเหมือนกันเพราะว่าได้รับรายงานมาว่ามีสวแจ้งว่าถูกข่มขู่คุกคามนะคะ
วันนี้คุณพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาก็ได้พูดในที่ประชุมนะคะ หลักๆคือ สาม เรื่องด้วยกัน เพราะว่ามีนักข่าวโทรมาสอบถาม
เรื่องแรกคือเรื่องที่สวขาดประชุมในวันโหวตนายก สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา เรื่องที่สองคือเรื่องมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง และเรื่องที่สามคือเรื่องที่สวถูกคุกคาม อืม
คุณพรเพชรชี้แจงบอกว่าส่วนตัวพิจารณาแล้วเนี่ยเห็นว่าสวไม่สมควรแสดงความเห็นตอบโต้ในเรื่องนี้เพราะเมื่อเรื่องเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาแล้ว
ควรพิจารณาอย่างผู้ที่ทำหน้าที่อย่างมีวุฒิภาวะ กลั่นกรองกฎหมายที่จะนำเสนอ และควรพิจารณาให้รอบคอบถูกต้องตามหลักการ
และละเมิดความเป็นส่วนตัวของบุคคลในครอบครัวมีตั้งแต่เข้าไปตรวจสอบสถานที่อยู่อาศัยก็คือบ้าน

มีการใช้ถ้อยคำด่าว่าไปยังครอบครัว

ตอนนี้ก็เลยมีการขอความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ เรื่องที่ค้างพิจารณา
มีหน้าที่ต้องคุ้มครองดูแลท่านสมาชิก
ให้ได้รับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ทั้งของท่านสมาชิกเองและครอบครัว
จึงได้ขอความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ในการช่วยดูแลท่านสมาชิก
ซึ่งก็ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง
เราไม่ควรโต้แย้งหรือแสดงความคิดถึงโต้ตอบ
ต่อผู้ที่อยู่ในสภาวะไม่พอใจเหตุการณ์ทางการเมือง
ที่เกิดขึ้นแล้วจึงได้เสนอกฎหมายนี้
ส่วนประเด็นที่สองเรื่องสวขาดประชุม
คุณพรเพชรก็มีการชี้แจงให้ฟังเลยนะ
ว่าสวที่ขาดประชุมในวันโหวตเลือกนายก

หนึ่งคือคนลากิจสองคือคนลาป่วย

มีสวไปประชุมต่างประเทศสองคนนะคะที่สาธารณรัฐประชาชนจีน
เป็นการประชุมเกี่ยวกับสมัชชารัฐสภาอาเซียนหรือว่าไอป้า ครับ
ส่วนสวที่ลากิจสิบห้าคนด้วยกันค่ะ

ระบุว่าติดราชการสำคัญ
ประกอบกับการประชุมให้ความเห็นชอบเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันมีแค่วาระเดียว
และผู้นำเหล่าทัพพิจารณาแล้วแจ้งว่ายังอยู่ในราชการก็เลยไม่ประสงค์เข้าร่วมการประชุม ครับ
ส่วนอีกเก้าคนส่วนใหญ่เป็นภารกิจที่ไม่ทราบวันประชุมก็คือวันเลือกนายกมาก่อน
เหมือนกับมีคิวงานอื่นอยู่แล้วที่เขาบุ๊กเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว
เพราะเขาจะแจ้งล่วงหน้าสักสามวันอยู่ต่างประเทศนี่กลับมาไม่ทัน
ถูกต้องก็เนี่ยอยู่ในราชการอยู่ต่างประท่งประเทศบ้างมีภารกิจที่นัดหมายไว้ล่วงหน้าแล้ว
ก็เลยไม่สามารถมาในวันที่สิบสามกรกฎาที่ผ่านมาได้

ถูกต้อง กลุ่มลาป่วยค่ะ มี สิบหก คน

รวมทั้งหมดเนี่ยสสที่เอ่อขออภัยสวที่ลานะคะสามสิบสามคนแต่ว่าพี่อุ๋ย
สวเนี่ยมีสองร้อยห้าสิบลาออกไปหนึ่ง ก็คือเหลือสองร้อย ใช่
ลาไปสามสิบสาม แต่เขาลงมติ ค่ะ

ใช่ถ้าดูจากที่คุณพรเพชรชี้แจงอะ ไม่ไม่ลงมติสี่สิบสามคนสำหรับสว ใช่ไหม ใช่ค่ะ
ถ้าไม่นับคนลาออก แต่ลาหรือว่าป่วย
ที่แจ้งล่วงหน้ามามีแค่สามสิบสามเอ้าหายไปไหนสิบ เออไปไหน
คุณพรเพชรบอกว่า สมาชิกที่แจ้งลามาแบบได้หนังสือรับมาเนี่ยสามสิบสามคน
แปลว่ามีสวที่เข้าร่วมประชุมแต่ไม่ลงมติสิบคนค่ะพี่อุ๋ย
อะไรหมายถึงถึงเวลาไม่ไม่ลงมติอะไรเลย
คือหมายถึงว่าตอนเรียกชื่อขันชื่อแล้วไม่ตอบอย่างนี้เหรอคะ?
ก็อาจจะอย่างนั้นท่านไม่ใช้สิทธิ์เลย
แบบนี้เออ อันนี้มิ้นอยากรู้ว่า แบบนี้ผิดกฎหมายไหม ครบถ้วน แล้วนะครับ ก็ถือว่าที่ ประชุม
ผมไม่ทราบแต่วันนี้มีคนไปยื่นเรื่องเห็นมีคนไปยื่นเรื่องอยู่นี่ใช่ไหมเอ่อก็ เอ่อ อ๋อ
ก็เอาเป็นว่าสิบท่านนี้เนี่ยก็อาจจะอยู่ในห้อง
แล้วไม่ลุกหรือไม่ได้อยู่ในห้องจังหวะอ่าออกไปทำธุระ
รู้ว่าจะถึงชื่อเราแล้วถ้าท่านไม่อยากจะงดออกเสียงก็ไม่อยากเอ่อ
จะเห็นชอบก็ไม่อยากเอ่ยไม่เห็นชอบก็ไม่อยากเอ่ย

เดินออกไปข้างนอกหรือว่าเข้าห้องน้ำหรือว่า
แต่ว่าองค์ประชุมเนี่ยชื่อที่มาประชุมเนี่ยยังมีอยู่
ก็เลยมีสิบคนที่เสียงหาย
ใช่ค่ะที่หายไปแล้วก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะตกลงคือยังไงที่ไม่ลงมติ
เดี๋ยวต้องรอดูวันที่สิบเก้านี้นะ ค่ะ

นะครับท่านผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราสำรวจท่าทีของกลุ่ม สิบสาม สว
ที่เห็นชอบในการสนับสนุนคุณพิธา
ให้เป็นนายกรัฐมนตรีในการโหวตวันแรกนะครับ
ส่วนใหญ่ยังยืนยันว่าการโหวตวันที่๒

จะโหวตให้คุณพิธาเหมือนเดิม

บอก จะเทคะแนนเสียงให้แคนดิเดตนายก
จากฝั่งพักก้าวไกลและพักเพื่อไทยนะฮะ
โดยกลุ่มสิบสามสวที่ยกมือโหวตให้คุณพิธานะครับ

ก็มาจากหลายภาคส่วนด้วยกันนะฮะตามรายชื่อกราฟิกที่ขึ้นบนหน้าจอนะครับ
ซึ่งเราตรวจสอบไปเนี่ยบางคนก็ยืนยันนะฮะ
ว่าจะยึดเสียงข้างมากที่ประชาชนเลือกเหมือนเดิมนะครับ
ส่วนเรื่องแก้ไขกฎหมายที่เป็นที่ถกเถียงหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์
ในการไม่ลงคะแนนเสียงให้สวในซีกสิบสามคนที่โหวตให้
บอกว่าเป็นเรื่องของที่ประชุมสภา ในอนาคตที่ต้องไปมีมติเห็นชอบร่วมกัน
รายชื่อนะครับในการโหวตวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนี้
ที่ยืนยันว่าจะโหวตให้เหมือนเดิมเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
มาจากสวในส่วนที่คณะกรรมการสัญหาของคอสช ได้คัดสรรมานะครับ
อย่างคุณไกรสิทธิ์ตันติสุรินนะครับคุณสาคีพิทักษ์คุมพล พลตำรวจโท
นัทธวัฒน์รอดบางยาง คุณไพศาล มานวพัฒน์ คุณพีรศักดิ์พอจิต
คุณมณ์เทียนบุญตัน คุณวันชัยสอนสิริ ซึ่งก็ประกาศท่าทีตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะฮะ
อาจารย์วัญชัยคุณวุฒิพันธ์วิชัยรัฐคุณสุรเดชจิรัฐธิติเจริญ
คุณอำพลจินดาวัฒนะและคุณประภาศรีสุฉันทสุบุตร
มีสองคนมาจากกลุ่มอาชีพนะฮะ พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาแล้วก็นายเฉลาพวงมาลัย ค่ะ
จากการสำรวจคะแนนเสียงสวกลุ่มนี้นะครับส่วนใหญ่บอกว่ายังจะเห็นชอบให้คุณพิธาเหมือนเดิมนะครับ
ในวันที่ สิบเก้า นี้ อย่างเช่นสวที่กำลังได้รับคำชื่นชมจากกลุ่มด้อมส้มมาก
นะแฟนคลับของพระเก้าไกลก็คือสวประภาษีนะฮะสุฉันทบุตรนะฮะ
จะเห็นชอบนายพิธาให้เป็นนายกเหมือนเดิม แล้วยังได้แชร์โพสต์เก่าที่เคยบอกว่ายังยืนยันเห็นชอบพิธาเป็นนายกไม่เปลี่ยนแปลง
ไม่ว่าจะมีอุปสรรคมาขวางกั้นมากเหลือเกิน แต่ประภาสีคนนี้คือคนยโสธรไม่ลังเลไม่โลเล ยืนหยัดมั่นคงยึดหลักการที่ถูกต้อง
คุณประภาสีบอกไปไหนก็ชื่นใจเสมอเมื่ออยู่เคียงข้างประชาชนสมัยนี้คนไทยตื่นตัวและสนใจเรื่องการเมืองกันมาก
คุณประภาษีบอกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี เนี่ยที่เราได้เรียนรู้ประชาธิปไตยนี่เห็นไหม
ไปไหนก็คนขอถ่ายรูปด้วย บอกช่วงนี้เนี่ย ไปไหนก็มีคนเข้ามาคุย
ซื้อของตามห้างในกรุงเทพมีคนมาทักทาย
เมื่อเช้าไปร่วมงานแต่งงานที่ยะโสธรชาวยะโสธรจำนวนมากมาขอบคุณ
ที่เห็นชอบกับเสียงข้างมาก ไปเดินออกกำลังกายมีคนมาทักทายและขอบคุณ
วันก่อนไปโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่มาขอถ่ายรูปด้วย
แล้วก็บอกตอนนี้มาสนามบินอุบล นี่อันนี้ที่โรงพยาบาลนะ นี่ไง ค่ะ
บอกมาสนามบินอุบลก็ได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างดีจากเจ้าหน้าที่สนามบิน
ยิ้มทักทายอย่างจริงใจ นั่งรอหน้าเกรดมีน้องรุ่นลูกมาทักทาย
นี่หรือเปล่าคะ อ่าบอกสวประภาสีใช่ไหมคะ ขอถ่ายภาพด้วยได้ไหมคะ อืม
ก็เลยตอบไปว่าได้เลยค่ะลูก เรียกได้ว่าตอนนี้ได้ใจด้อมส้มไปเต็มๆนะครับ

ค่ะยังไงขั้นขั้นฟิลได้ดีมากเลยค่ะทุกคนต้องสนใจค่ะ
เพราะว่างง
หลังวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี สิบสาม กรกฎาคมนะฮะ อ่า
เมื่อสักครู่นี้จะเห็นสวผู้ชายท่านหนึ่งใช่ไหม

ก่อนจะถึงน้องที่นี่นั่งน้ำตาซึมร้องไห้ซับน้ำตาเนี่ย
คุณฉลาวพวงมาลัย อ่านี่ฮะ
นี่เป็นหนึ่งในสิบสามสวที่โหวตเห็นชอบให้คุณพิธาเมื่อรอบแรก
ส่วนน้องที่นี่เจ้าของคลิปนี่กำลังนั่งซับน้ำตาเนี่ย
เธอบอกสวฉลาวเนี่ยคือผู้มีพระคุณ
ท่านคือคนที่ทำให้หนูมีอนาคตได้เรียนปริญญาในวันนี้
ขอบคุณมากนะคะในวันนั้นแล้วก็ย้อนอดีต
บอกในอดีตเด็กคนหนึ่งออกจากโรงเรียนตอนอายุสิบสาม
ท่านเป็นผอโรงเรียน
ตามหนูกลับมาเรียนในมสองเทอมสอง

ท่านให้ทุนการศึกษาให้อนาคตเด็กคนหนึ่งที่รักการเรียนมาก
แต่ในหนึ่งช่วงชีวิตไม่มีโอกาสได้ทำมัน
แล้วก็ได้ทำมันอีกครั้งก็คือได้เรียน
แล้วสุดท้ายท่านก็ได้ลาออกไป
ก็เลยอยากให้รู้ว่าวันนี้เด็กคนนี้กำลังจะจบปริญญาตรีในอีกสามเดือนข้างหน้า
แล้วที่ร้องไห้เนี่ยคือวันที่ติดตามการโหวตเลือกนายก
ได้เห็นท่านออกเสียงเพื่อประชาชนคือเห็นชอบให้คุณพิธา
หนูร้องไห้เลยขอบคุณมาก

แล้วก็คอมเมนต์ชื่นชมสวฉลานะครับ

น้องเขาก็ยืนยันว่านี่คือเรื่องจริงไม่ได้แต่งนะ
ทุกวันนี้ก็ยังประทับใจทุกเรื่องราว
คิดถึงทีไรก็ร้องไห้ทุกที
ทุกผู้ชมครับคุณประมาณสว่างญาติสมาชิกวุฒิสภาที่ก่อนหน้านี้แสดงตัวว่าจะโหวตให้คุณพิธา
แต่ว่าติดโควิดก็เลยไม่ได้มาประชุมเมื่อสิบสามกรกฎาคม

ล่าสุดคุณประมาณบอกว่าการประชุม สิบเก้า กรกฎาคมนี้จะเข้าประชุมอย่างแน่นอน
หายเรียบร้อย และจะโหวตตามจุดยืนเดิม ที่จะโหวตให้กับนายกที่มาจากฝั่งของสสที่รวบรวมเสียงข้างมากได้
ยอมรับว่ามีแรงกดดันเยอะมาก
เพราะว่าตัวเองก็เป็นสวที่มาจากภาคการเกษตร ไม่มี power จะไปต่อรองอะไรกับใครได้
เนาะ ค่ะ อ่า นี้ปัญหาเนี่ย ผมบอกไว้เลยเรื่องการกดดันมีเยอะมาก

ค่ะพี่
มันมันมันตัวน้อยๆนะขึ้นมาจากภาคการเกษตรอะเนาะ มันไม่
มีอะไรอะ power ที่จะไปต่อล้อต่อเถียงอะไรกับใครได้เยอะ อืม

น่าจะเป็นคนที่ไม่โหวต ให้คุณพิธาใช่ไหม เพราะแรง กดดันใช่ไหม ค่ะ

ผมถูกกดดันแน่ถูกกดดันมากด้วย
ผมต้องลาออกจากสวเลย
เผลอโหวตเสร็จปุ๊บต้องลาออกปั๊บ

สวเขาจะมีเขาจะมาตามสาขาอาชีพนะใช่ค่ะ

เมื่อปีหกศูนย์ก็จะมีคอสชกันกรองอีกรอบหนึ่ง

คราวหน้าเนี่ยอันนี้เขาเขาคัดสรรกันเองแล้ว ค่ะ

เอาเป็นว่าถ้ารวมสิบสามเสียงไม่หาย

สามร้อยสี่สิบสี่ คุณพิธาต้องการ

ในแปดพรรคร่วมที่เขาจะให้โหวตต่อ
ที่ยืนยันจะโหวตให้คุณพิธาเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับสิบสี่คนตามหน้าจอ
เดี๋ยวรอดูวันจริงกันแล้วกันว่าจะเป็นไปตามนี้หรือไม่อย่างไร
ทีนี้ถ้าบอกว่าต้องการเสียงเพิ่มจากเดิมมีอยู่
เมื่อกี้ได้คุณประมาณเพิ่มมาเป็น สิบสี่
แปลว่ายังขาดอีกสิบเก้าที่ต้องการถูกไหมคะ

ให้ได้ไปต่อเนี่ยขาดอีกสิบเก้าเสียง

ก็ต้องไปดูแล้วแหละว่าใน สามสิบสี่ สวที่โหวตไม่เห็นชอบเมื่อครั้งแรกเนี่ย
เขามีท่าทีเปลี่ยนใจอะไรไหม
มีรู้สึกว่าอยากจะลองเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝ่ายหรืออยากจะเออเปลี่ยนจุดยืนยังไงหรือเปล่า
ไปสอบถามมานะคะ ต้องใช้คำว่า ทุกคนหนักแน่นค่ะ ในจุดยืน อืม
คือยังไม่มีใครแสดงตัวเปลี่ยนท่าทีนะคะ
สวกลุ่มที่ไม่โหวตให้กับคุณพิธาก็ยังย้ำจุดยืนอยู่นะคะ
ที่จะไม่โหวตให้ถ้ายังมีเรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่ง
ในสามสิบสี่คนก็คือคุณวิวัฒน์แสงสุริยชัด
จุดยืนเหมือนเดิมก็คือไม่เห็นชอบค่ะ
เพราะว่าหลังลงคะแนนครั้งที่แล้วเนี่ยสังคมก็กดดันสว.
ซึ่งเขามองว่ามันไม่เป็นธรรมเลยไม่มีพักการเมืองไหนเขาทำกัน
ไหนจะมีประเด็นเรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองอีก
ถึงแม้ก้าวไกลจะยอมถอยให้เพื่อไทยเป็นแกนนำ
แต่ถ้าก้าวไกลยังเป็นพักร่วมอยู่ ผมก็ยังไม่เห็นชอบเหมือนเดิม
ส่วนการยื่นแก้ไขมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง นั้น ผมเห็นชอบ
เพราะถือว่าใช้วิธีการตามกฎหมายแต่แก้ได้ไม่ได้อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะ
ส่วนคุณกิติศักดิ์รัตนวราหะนะคะก็ออกมาพูดถึงประเด็นเรื่องที่ว่าขอไม่ก้าวไก่
เรื่องของพรรคร่วมว่าจะเสนอหรือไม่เสนอชื่อคุณพิธา แต่วันนี้สวน่าจะพิจารณาเรื่องข้อบังคับข้อ สี่สิบเอ็ด ก่อนหรือเปล่า ครับ
ที่ว่าจะไม่เสนอยติที่ตกไปแล้วมาซ้ำอะเพราะถ้า สิบเก้า กรกฎาคมยังมีการเสนอชื่อนายพิธาอยู่
คงต้องมีการประท้วงกันพอสมควรเลยล่ะ หรือแม้จะเสนอคนอื่นขึ้นมาด้วยก็ตาม
ก็จะไม่โหวตให้เหมือนกัน ถ้าก้าวไกลยังเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอยู่
หรือสุดท้ายจริงนะคุณกิติศักดิ์บอกแบบนี้นะคะ
หรือสุดท้ายนายพิธาได้เป็นนายก หรือเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาล โดยไม่มีก้าวไกล
ยังไงก็มีม็อบอยู่ดี ถ้าหากว่าก้าวไกลไม่ถอยเรื่องแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ส่วนประเด็นเรื่องการล่าแม่มดกับกลุ่มสวนั้นไม่มีผลต่อท่าทีการตัดสินใจแน่นอน
ไม่กลัวจะเป็นทัวร์หรือจะรถไฟจะลงเมื่อไหร่ก็มาได้เลย
ตรงนี้มันเลยมันเลยจากที่จะถอยหรือไม่ไม่ถอยหนึ่งหนึ่งสองนะฮะ
เพราะว่าวันที่ สิบสามเนี่ยชัดเจนแล้วว่าคุณพิธาผู้อยู่เบื้องหลังและก็พรรคก้าวไกลเนี่ยไม่ถอยแน่ๆ
นะครับแล้วก็ด้อมส้มก็ไม่ยอมให้ถอยนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือว่า
พรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านนะครับให้เพื่อไทยเขาจัดตั้งรัฐบาล
แต่นี่ต้องอยู่ที่ว่าแปดพรรคร่วมรัฐบาลจะตัดสินใจยังไง

มีธุรกิจนะครับมีนาอยู่
กว่าไร่ จะได้ให้ช่วยทำนาซะเลย
ไหนคะ ฮะพิจิตรฮะพิจิตรไปเลย
ถามใครก็รู้นะไปเลยจะได้ช่วยทำนาด้วย
โอ้นะไปเป็นรถไฟก็ได้
ไม่มีธุรกิจให้ไปตามล่าใช่ไหม

อยู่ที่พิจิตรไปช่วยทำนายเลยก็ได้
ถ้าทัวร์จะลงไปทางนั้นเลยลงนาได้เลย
มารถไฟก็ได้ นี่ไงเห็นไหม
คุณเสรีสุวรรณภานนท์นะคะ
แล้วก็คุณสมชัยแสวงการบอกว่า
กรกฎาคมนี้คุณจะเสนอชื่อพิธาซ้ำไม่ได้

ถ้าไม่ยอมกันก็ต้องใช้เสียงโหวตตัดสิน
และถ้าก้าวไกลยังไม่เปลี่ยนจุดยืนการแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง

ก็คือไม่เห็นชอบและงดออกเสียง
เพราะฉะนั้นถ้าอยากเสนอชื่อซ้ำเนี่ย
รับผิดชอบกันเองนะว่าจะฝ่าฝืนไหม
เพราะรัฐธรรมนูลกำหนดไว้ชัดเจนแล้ว

เพราะเห็นว่าเรื่องนี้มันขัดต่อข้อกฎหมาย
ถ้าเสนอชื่อซ้ำอาจจะถูกดำเนินคดี
หรือถ้ามีการเสนอบุคคลอื่นเข้ามาแข่ง

ก็ต้องไปดูว่าจะมีเหตุเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน

ว่าถ้ามีการเปลี่ยนชื่อคนชิงนายกเนี่ย
สวจะโหวตเห็นชอบให้หรือเปล่า เราไม่ได้รังเกียจหรอก ถ้าหากว่าก้าวไกลยังไม่ยอมที่จะไป เปลี่ยนแนวทางเปลี่ยน
ยกเลิกนโยบายการแก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะฮะ ผมก็ว่าเสียงสวก็ไปยากเหมือนกัน ไม่ได้ครับข้อ สี่สิบเอ็ด ชัดเจนว่าหากญัตติใดตกไปแล้วพิจารณาขึ้นมาในสมัยประชุม นี้ไม่ได้ต้องไปสมัยประชุมหน้าคือถ้าญัตตินี้ของคุณ พรรคก้าวไกล
จะเสนอเข้าสภาเนี่ยก็เสนอได้นะ

วิบวุฒิว่าผมเห็นว่าขัดกฎหมาย

สภาก็ไม่สามารถเดินขัดกฎหมายได้
ถ้าเดินผิดกฎหมายสภาเองก็อาจจะถูกดำเนินคดีเสียเอง
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ต้องดูก่อนว่า
ที่ประธานรัฐสภานัดหารือสามฝ่ายนะฮะ
ก็คือซีกของสมาชิกวุฒิสภา
ซีกของสสที่มีฝั่งสามร้อยสิบสองกับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเนี่ย

แล้วก็วิธีการโหวตต่าง แต่เนี่ยสวสมชายแสวงการบอก
เดี๋ยวจะหารือกับ ประธานก็คืออาจารย์วันนอร์เลยว่า

ผมว่าถกเถียงกันอย่างน้อยก็สองสามชั่วโมงเรื่องนี้
อาจจะต้องมีการใช้เสียงโหวตจริง

เจ็ดห้า สามเจ็ดหก อืม

สวที่งดออกเสียงในการโหวตเลือกนายกครั้งที่แล้วนะครับมีมากถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคน
จากการที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราไปสำรวจไปอย่างเสียงมาเนี่ย ส่วนใหญ่ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าจะงดออกเสียงเหมือนเดิม นี่ดูสัดส่วนนะฮะสวโหวตนายกให้คุณพิธา สีเขียวคือเห็นชอบอันนี้เมื่อสิบสามกรกฎาคมนะ สีแดงไม่เห็นชอบ
เสียง สีเทา สี่สิบสาม คนไม่มาประชุม ในจำนวนนี้ต้องวงเล็บ สิบ ใช่ไหมจาก สี่สิบสาม
ก็คือมานั่นแหละแต่ไม่ออกเสียงอะไรเลย ไม่รู้อยู่ที่ไหนยังไงนะคะ
ท่านผู้ชมครับกลุ่มสวที่งดออกเสียงในการโหวตเลือก
คุณพิธาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคนส่วนใหญ่บอกว่าที่จะงดออกเสียงเหมือนเดิม
เพราะว่าไม่เห็นด้วยกับเรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
บางคนก็เป็นเจตนารมณ์ส่วนตัวที่ต้องการปิดสวิตช์ตัวเอง
ซึ่งตัวเลขของการงดออกเสียงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคน ต้องรอดูว่า
จะเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรนะครับ
รองศาสตราอาจารย์ดรประเสริฐปิ่นปฐมรัฐ
หนึ่งในสมาชิกวุฒิสภาบอกว่า เอาจริงแล้วเนี่ย

สวหลายคนยังชื่นชม แต่มันติดใจอยู่เรื่องเดียวจริง
คือการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งยังไงเขาก็ไม่เลิก

จริงๆแล้วผมเชื่อว่าวุฒิสมาชิกเนี่ยไม่ไม่ได้มีใคร
ไปรังเกียจ นะครับ ท่านพิธาหรือนโยบายของพรรคก้าวไกล
ซึ่งมีพรรคเป็นพรรคที่มีนโยบายดีๆมากนะครับ
จริงๆเราติดใจอยู่เรื่องเกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ซึ่งก็มีการพูดคุยกันทั้ง กันหลายครั้งนะครับ
ตั้งแต่นอกที่ประชุมสภาแล้วก็การประชุมสภาที่ผ่านมา

สิ่งหนึ่งต้องถามกลับไปว่าทำไมถึงไม่ ไม่
ทำไมถึงต้องแก้และทำไมไม่การมีนโยบายต้องเยอะต้องมากที่ดี
คุณสุริกัญญารองหัวหน้าพักเก้าไกลก็ยืนยันว่ายังไงก็ไม่ถอย
ก็ยืนยันเดินหน้าแก้หนึ่งหนึ่งสองเหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นถ้าถกเถียงกันอีกในที่ประชุมวันที่สิบเก้านี้ก็คงจะเป็นคำตอบเดิม
คุณสมเดชนินพันธ์สมาชิกวุฒิสภาบอกว่า
ถ้าก้าวไกลถ้าคุณพิธาไม่แตะมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็ลดความก้าวร้าวลงมาบ้าง
ก็จะโหวตให้ เพราะไม่มีใครชอบความก้าวร้าว
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะ ก็ชอบคำที่อาจารย์วิศนุเครืองาม
บอกว่าถ้าจะเอาอะไรในปัตตะพีเนี่ยต้องเอามิตรไมตรีไปแลก
แต่วันนี้สิ่งที่เขาทำก็คือการกดดันยิ่งเป็นสิ่งที่เข้ากันไม่ได้
นะอันที่สอง ลดความก้าวร้าว

คือจะไปขอโอกาสใครทำงานเนี่ยใช่ไหมฮะ
มันต้องไปด้วยไมตรีอะ ใช่ไหมฮะ

สวอีกสองท่านที่เราเจอในวันนี้นะฮะ
คือจันทร์อังคารเนี่ยจะมีประชุมวุฒิสภานะฮะนี่คุณบอมอภิวัตก็ ไปไล่สอบถามมา
ก็คือสวสวัสดิ์สมัครพงศ์นะครับ ยืนยันว่าจะงดออกเสียงนะครับ
เหตุผลหลักคือเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองเพราะนี่คือเรื่องใหญ่ของประเทศไทย
เป็นเรื่องความมั่นคงของชาติ ส่วนสวทรงเดชเสมอคำ
ยืนยันว่าไม่โหวตให้เหมือนเดิมเนื่องจากมองว่าพักก้าวไกลยังคงดึงดัน
จะแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่ยอมลดเพดาน รวมถึงยังปล่อยให้คนเนี่ยจาบจ้วงสถาบันอยู่
ก็ต้อง งดออกเสียงเหมือนเดิม ครับเหตุผลเพราะอะไรอะฮะ เพราะว่าความชัดเจนของเขาเอง ครับ ก็ยังคงเป็นเรื่องมหนึ่งหนึ่งสองเหมือนเดิม ก็จะเป็นเรื่องหลัก เป็นเรื่องหลักเพราะมันไม่เคลียร์ ครับ
จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กไม่ได้ มันเป็นเรื่องใหญ่
เป็นเรื่องความมั่นคงของชาติ
เพราะงั้นผมเอง ยังยืนยันเหมือนเดิมคืองดออกเสียง
เพื่อไทยแต่แต่ยังมีก้าวไกลเป็นพักร่วมอยู่

ถ้าเป็นเพื่อไทยแล้วก้าวไกลไม่ได้อยู่ในสมการนั้นหรอคะ อืม ใช่ครับ

ทำไมถึงก้าวไกลถึงอยู่ในรัฐบาล
เขาแจ้งหนึ่งสองเขาไปเขาให้พวกไปด่าพระเจ้าอยู่หัวเขาไม่เอาครับ
แม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นนายกแต่ก็อยู่ร่วมรัฐบาลก็ไม่ได้
ต้องห้ามครับ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เขาต้องห้ามครับ
ไปด่าเขาไม่ได้ครับไปด่า เบื้องสูงสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับ

ก็คือไม่รับเลย ถ้าไม่มีก้าวไกลเนี่ยโหวตให้นายกเพื่อไทยได้
ถามว่าแล้วเรื่องนี้เนี่ยนักวิชาการมองยังไงบ้างวันนี้เปิดปาก
กับภาคภูมิพี่อุ๋ยได้คุยกับสองนักวิชาการจากสองมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วฮะเรื่องวันโหวตนายกสิบเก้ากรกฎาคมนี้ใช่ไหม

อาจารย์วันวิชิตบุญโปร่งจากรัฐศาสตร์ของมรังสิตนะฮะ
แล้วก็ อาจารย์ธนพรนะฮะ นี่อาจารย์วันวิชิต นะครับทุกผู้ชมครับอยู่ใน สถานที่ออกมา จากป่า พักเพื่อ
คืออาจารย์วันวิชิตเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมา พักก้าวไกลก็ถูกบีบจากหลายเรื่อง
ทั้งเรื่องคุณสมบัติ ของคุณพิ ธาใน ศาล รัฐธรรมนูญ นะครับ เขาเรียกว่าเงื่อนไขใหม่ ที่มันผุดขึ้นรายชั่วโมงเนี่ย
ไหนจะพักร่วมอย่างเพื่อไทยหรือวันนี้เสรีรวมไทยก็ออกมาเคลื่อนไหวอีกว่า
ไม่เห็นด้วยกับการแก้มาตราสองเจ็ดสอง ถึงขั้นที่พลเอกเสรีพิสุทธิ์บอก
ก้าวไกลนี่ควรจะถอยไปเป็นฝ่ายค้านก็มี
คืออันนี้สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนก็รู้สึกว่าเป็นกังวลตรงที่ว่า
พื่อไทยหลังๆ message ข้อความเนี่ย มาจาก บุ๋ม จริง ก้าวไกลไม่ได้ ถูกบีบแต่ฝ่ายตรงข้าม
นี่ฝั่งพักร่วมเองก็มีความคิดเห็นเหมือนกันว่า
ควรจะต้องมีการปรับแผนใหม่ยังไงควรถอยหรือเปล่า
อาจารย์วันวิชิตก็เลยมองว่าตอนนี้กำลังถูกบีบจากหลายด้านนะครับ
ซึ่งในส่วนของสวเองก็มองว่าพักก้าวไกลเนี่ยเป็นสิ่งแปลกปลอมทางการเมือง
พักเก้าไกลเองก็สร้างเงื่อนไขให้กับตัวเองในหลายเรื่อง
รวมทั้งมาตราหนึ่งหนึ่งสองถ้ายอมถอนหรือว่าลดเพดานลงเนี่ย
มันก็อาจจะได้รับเสียงโหวตแต่มันอาจจะไปเข้าทางนักร้องก็ได้

ถูกต้องอย่างเช่นก็อาจจะไปบอกว่านี่ไง คุณหลอ กลวงแล้ว เงื่อนไขใหม่ที่มันเกิดขึ้นรายชั่วโมง

มันก็เลยเป็นสิ่งที่ก้าวไกลเนี่ยโอ้โหต้องคิดเยอะไปหมด

คือมันโดนทั้งขึ้นทั้งร่องจะไปต่อหรือพอแค่นี้ก็ไม่ได้ทั้งนั้นเลย
ส่วนวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนี้วันโหวตนายกครั้งที่สองนะฮะ
อาจารย์วันวิชิตมองว่าส่วนตัวก็ยังเชื่อว่า
คุณพิธาจะโหวตไม่ผ่าน สุดท้ายจะเกิดการพลิกขั้วรัฐบาล เอาลองฟังดูนะครับ ค่ะ อืม
วันนั้นอาจจะมีสมาชิกรัฐสภายกมือ
คุณพิธาเสนอบรรจุชื่อไปหนึ่งครั้ง
คุณเศรษฐาบรรจุชื่อไปหนึ่งครั้งนั้นครั้งที่สามเนี่ยไม่ได้แล้วนะ
ควรจะมีการเปลี่ยนหรือหาผู้ที่มีความเหมาะสมคนต่อไป
ที่เขาบอกว่าเป็นไปได้ไหมจะมีการขอเสียงเพิ่มเติม
จากพรรคพลังประชารัฐพรรคภูมิใจไทยอันนำไปสู่เกมบีบ

แล้วก็เสนอชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเพราะว่าใช้ชื่อแคนดิเดตไปหมดแล้ว
ขณะเดียวกันนะครับ อาจารย์ธนพรศรียากูลนะฮะ
นายกสมาคมรัฐศาสตร์จากทางมเกษตรนะครับ
บอกว่าตอนนี้ท่าทีจากหลายพักนะครับ
เขาก็ไม่เห็นด้วยที่ก้าวไกลไปเดินเรื่องการปิดสวิตช์สวด้วยมาตรา
เจ็ดสอง เนื่องจากเขามองว่าไม่มีประโยชน์ มันมีเรื่องอื่นที่ต้องไปดำเนินการมากกว่า เพื่อไทยเองเขาก็เห็นแย้งซึ่งวันนี้เขาได้ข้อสรุปแล้วนะเขาจะไปเดินของก้าวไกลเขาเองนะฮะอันนี้คุยกันตั้งแต่บ่ายนะครับ ค่ะค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดวันที่สิบเก้านี้
ยังโหวตคุณพิธากันต่อเนี่ยจะเป็นยังไง
อาจารย์ธนพรมองว่ามันมีความเสี่ยงนะฮะ
เสี่ยงทั้งเรื่องของสารรัฐธรรมนูลที่ จะวินิจฉัยเรื่องคุณพิธาและ
อาจจะให้ หยุดปฏิบัติหน้าที่เอาไว้ก่อน
เสี่ยงเรื่องเสนอยติซ้ำได้หรือเปล่า

ถ้าเกิดเสนอซ้ำไม่ได้

ถ้าเกิดโหวตไม่ผ่าน

ซึ่งสุดท้ายเนี่ยผมถามว่าตกลงแล้วเนี่ย
เชื่อว่าถ้าเกิดคุณพิธาโหวตไม่ผ่านเนี่ย
แล้วเพื่อไทยเสนอแคนดิเดตนายกขึ้นมาคิดว่าใครได้เป็นนายก

ก่อนหน้านี้มีแต่ชื่อของคุณเศรษฐาอย่างเดียวเลยนะเนี่ย

เขาก็เสนอคุณเศรษฐา ในแปดพรรคร่วมยังมีก้าวไกลอยู่
ถ้าคุณเศรษฐายังไม่ผ่านอีกเพราะสวเขาบอกถ้ามีก้าวไกลเขาไม่โหวตให้

แล้วเกิดไปติดล็อกเรื่องเสนอชื่อซ้ำไม่ได้
ครั้งที่สี่มันก็ต้องเป็นชื่อคนใหม่
ก็คือชื่อคุณอุ้งอิงแพทองทานไง

สวไปดึงภูมิใจไทยดึงพลังประชารัฐอะไรเข้ามาด้วย

อาจารย์ธนพรบอกว่าบิ๊กป้อมเชื่อว่าสุดท้าย
บิ๊กป้อมไม่เป็นนายกหรอก ยาวนาน
เผลอจะลาออกจากสอสอให้ลูกพักขึ้นมาเป็นสอสอปาร์ตี้ลิสต์แทนด้วย
อาจจะไปเป็นประธานที่ปรึกษาอะไรบางอย่างก็ได้

อันนี้ตรงๆเลย ค่ะไปไปไหนอาจารย์

ถ้ายังเป็นคุณพิธาคุณพิธาก็คงไม่ผ่านแน่
เป็นคุณเศรษฐาถ้ายังมีพรรคก้าวไกลอยู่ก็คงไม่ผ่าน

ก็จะเป็นคุณอุ้งอิ๊งนะครับแล้วก็ข้ามคั่ว

เราจะมีนายกรัฐมนตรีชื่อแพทองธารชินวัตร

หรือว่าจะเอาอีกขั้วหนึ่งข้ามมาอยู่กับเราก่อน
ก็จะยังไงก็ตามเนี่ยคือมีพักเก้าไกลไม่ได้กันแล้วกัน